หลายคนดารานะคะนู่นไปต่างประเทศกันค่ะ
รวมถึงบ้านนี้ด้วยฉัดบริรักษ์นะคะ

ก็นำโดยเฮียบอยเฮียหน่งเฮียพันธ์แล้วก็คุณแม่งามทิพย์ค่ะ
แต่ที่สำคัญทีเด็ดนะคะคุณ

ถ้าโพสต์แต่ละท่ามีพัฒนาการอย่างสูงมากเลยนะคะ

บอกเลยสมาชิกทั้งห้าคนนะคะกดชัตเตอร์

ได้ฮาปนอิจฉาด้วยค่ะ

ยังแจ้งเกิดดังแบบตัวน้อยนะคะ

ดูแต่ละภาพค่ะช็อตที่เห็นสิคะ
โอ้โห อินโนอินเนอร์มาเต็มค่ะ

ยังดูมีแอดติจูดเฟอร์ค่ะคุณ
ขนาดคุณแม่งามทิพย์นะยังอดจะอึ้งไม่ได้เลยค่ะ

หรือได้ประสบการณ์จากการทำงานในวงการแต่เด็กนะ
ก็คงเป็นเพราะได้เชื่อความเกลียนจากเฮียทั้งสามคนเป็นแน่เลยค่ะ
แต่ว่าโชคดีแล้วนะที่ไม่ได้ไปสายหา
ดีมาก ๆ เลยที่มานางแบบท่าโพส inner แรงขนาดนี้เฮ้ย

เพราะว่าพี่เขาทั้งสามคนฮากันทั้งบ้านนะบ้านนี้